ค่ะคุณผู้ชมวุ่นทั้งสนามบินกระบี่แล้วไม่ใช่แค่สนามบินกระบี่นะ
มันกระทบมาถึงสนามบินอื่นดอนเมืองของเราก็ได้รับผลกระทบ
เพราะอะไรเกิดไฟช็อตค่ะ
แล้วมันกระทบกับเที่ยวบิน หกเจ็ด เที่ยวไม่สามารถบินขึ้นลงได้
เมื่อคืนนี้มีผู้โดยสารนอนกองกันอยู่ที่สนามบินเลยนะ
คุณเลื่อนแล้วเลื่อนอีกเลื่อนไฟล์ททุกชั่วโมงค่ะ
คนที่ตกค้างอยู่ในสนามบินเนี่ยเพียบเลยนะคะ
ใครที่ไปใช้บริการที่สนามบินกระบี่แล้วก็ดูข่าวเที่ยงอยู่เนี่ย
ส่งข้อความมาบอกกันได้มาคุยประเด็นนี้กันได้นะคะ
จริงเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงเย็นเมื่อวานค่ะ
โมงเย็นในท่ากาศยานานาชาติกระบี่นั่นแหละ
ระบบไฟฟ้าตรงรันเวย์สนามบินนะคะลัดวงจร

ทีนี้มันก็ส่งผลสิสายไฟก็เกิดไฟไหม้แล้วมันก็ลาม
สนามบินเองก็ต้องประกาศปิดระบบไฟฟ้าสนามบินชั่วคราวนะคะ
ตั้งแต่หกโมงเย็นจนถึงสองทุ่มของเมื่อวาน
เพราะว่าสองชั่วโมงนี้เจ้าหน้าที่ก็จะมีการปรับปรุงระบบค่ะ
ทำให้สายการบินในประเทศได้รับผลกระทบหมดเลย
ปรับเวลาเลื่อนการเดินทางหกไฟล์ทบินในประเทศนะคะ
แล้วก็มีผู้โดยสารติดค้างอยู่ที่สนามบินเพียบเลย
หลังจากนั้นเนี่ยเวลาผ่านไปสักช่วงประมาณตีหนึ่ง
ตีหนึ่งเข้าสู่วันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาเนี่ยนะ คืนวันอาทิตย์ต่อเช้าวันจันทร์
เจ้าหน้าที่เขาพยายามแก้ไขปัญหาจนแล้วเสร็จค่ะ
แล้วก็ทยอยเปิดให้เครื่องบินของสายการบินต่างเนี่ย
สามารถนำเครื่องขึ้นลงได้ตามปกตินะคะ
แต่คุณเชื่อไหมตอนที่สนามบินโพสต์เข้าไปดูนะ
คอมเมนต์ต่างของผู้โดยสารที่ติดค้างอยู่ในสนามบิน
ไปต่อว่าการทำงานของสนามบินแบบรัวแล้วก็แชร์โพสต์นี้ออกไปค่ะ
เพราะว่าเหมือนกับทางสนามบินเองไม่ได้มีความชัดเจนตั้งแต่แรก
ว่าจะแก้ปัญหาเสร็จกี่โมงแล้วต้องให้ผู้โดยสารที่จะเดินทางเนี่ย
เขาต้องทำยังไงต่อ จะรอแล้วรอเล่ารอยังไงอีกนะฮะ
ใช่ค่ะเราไปคุยกับผู้โดยสารที่ติดค้างอยู่ที่สนามบินที่ดอนเมืองเนี่ยนะคะ
บอกว่าตัวเขาจองเที่ยวบินจากสนามบินดอนเมืองจะไปกระบี่
ตั้งแต่ตอนเย็นของวันอาทิตย์นะคะช่วงประมาณห้าโมงครึ่งตอนเย็นนะนะ
แล้วปรากฏว่าสายการบินแจ้งเลื่อนเที่ยวบินเลื่อนห้ารอบอะคุณ
จนเขาแบบเอ้ยฉันจะได้เดินทางจากดอนเมืองไปกระบี่ไหมเนี่ย
แล้วก็เลยจะขอยกเลิกเปลี่ยนตัวไปเป็นอีกวันแทน
คุณคิดดูสิห้าโมงเย็นเมื่อวานใช่ไหม
โดนเลื่อนทุกชั่วโมงทุกชั่วโมงทุกชั่วโมง
จนถึงสี่ทุ่มห้ารอบค่ะ
ส่วนในสนามบินเองก็มีนักท่องเที่ยวมารอ

ทุกคนใจจดใจจ่อกระวนกระวายใจ
ลองฟังเสียงสะท้อนของคนที่เขาติดค้างอยู่ในสนามบินหน่อยค่ะ
ซึ่งเป็นสนามบินนานาชาติเปิด เมืองท่องเที่ยวนะครับ
แล้วก็มีฝรั่ง ก็ โวยวายอยู่ที่หน้าตัว
แล้วก็บางคนก็ขอตัวกลับนะครับ
ส่วนผมนี่ผมขอเปลี่ยนตัวกลับเป็นพรุ่งนี้นะครับ
อยากฝากให้ทาง สายการบินแล้วก็ทางที่สนามบินการท่าฝาก
รู้ไงว่าจะได้ไปเมื่อไหร่
ไฟล์ทจะได้ออกกี่โมงแล้วก็เลื่อนมาเรื่อย
ก็นอนค้างกันที่สนามบินนั่นแหละค่ะ
แต่ผู้โดยสารเขาก็บอกนะว่า
อยากให้ทางสนามบินมีระบบการจัดการที่ดีกว่านี้

บางคนต้องนอนกับพื้นแบบนี้เลยนะฮะ